ขับรถไปเจอคนที่เขาอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้

คุณผู้ชมกับคุณวราพรขับรถไป
ไปเจอรถตู้ย้อนสอนมาลงมาเถียงกัน

คุณต้องเข้าใจนะคนแถวนี้เขาขับรถย้อนสอนกัน

โอ้ขับรถอะไรนี้ครับ โอ้มันย้อนสอนก็ย้อน
มาเนี่ย
มันไม่ใช่จะมาบอกให้ระวังมันใช่เรื่องไหม คุณวรพรเข้าใจไหมฮะ
คือดิฉันชักเริ่มกังวลแล้วว่าเราตกลงเราผิดหรือเปล่า

คนที่เข้ามาแบบถูกอีก นะบอกให้ระวังแถวนี้ก็ขับย้อนสอนกันประมาณนั้นเป็นประเพณี
เออคุณธนภูมินะครับเอาคลิปนี้มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวบอกว่าโอ้โหมีหน่วยงานไหนไหม
มาจัดระเบียบหน่อยได้ไหมไม่งั้นอนาคตนะตูมตามตรงนี้ชนกันแหลก
ธนภูมิเล่าต่อบอกว่าเมื่อวานนี้ขับรถจากทำธุระที่สนามบินสตึกมุ่งหน้าเข้าเมืองบุรีรำใช่ไหม
มีลูกสาว๖ขวบนั่งมาด้วยพอมาถึงตรงนี้ตรงยูเทิร์นเนี่ยพี่รถตู้เขาก็ปาดหน้ามาจะเข้าจุดกลับรถแหละนะครับ
ก็เลยกดแตรเตือนลั่นเลยกดมาแต่ไกลเลยทีนี้เนี่ยต่างคนต่างลดกระจกลงเถียงเนี่ยเถียงกัน นะฮะ ขับรถอะไรกันเนี่ยอีกฝ่ายสวนมาเฮ้ยเขาขับกันแบบนี้เออนะฮะ อืม
พี่ธนภูมิเล่าหน่อยฮะ
เขาก็บอกว่าใครเขาก็ย้อนสอนกันทั้งนั้นแหละ

ใช่ไม่มีขอโทษไม่มีอะไรเลย

บอกรถส่วนใหญ่จะย้อนสอนจริง

เขาไปกันจนเป็นปกติเลยค่ะ
ย้อนมาเป็นร้อยห้าสิบเมตรได้
คือถ้าจะไปจุดกลับรถอีกจุดหนึ่งเนี่ย

ก็ทำให้คนที่จะไปสตึกใช้วิธีนี้

จุดดังกล่าวเป็นถนน เป็นถนนสายบุรีรำสตึกนะครับ
ที่กลับรถอยู่หน้าอบตร่อนทองอำเภอสตึก
พบว่ารถจักรยานยนต์รถยนต์นะที่ออกจากบ้านร่อนทอง
ตะบนร่อนทองเนี่ยก็จะไปสตึกก็ย้อนสอนกันแบบนี้

ถ้าคุณตำรวจบอกว่ามาให้สัมภาษณ์ไทยรัฐทีวีบอก
แบบนี้โอเคพวกเราจะโอเค
แต่ถ้า เออคือประชดแหละดูออก คือ มันมันก็ไม่ใช่อืม จริงเหรอ เออ
ผมเคยโดนนะในซอยเล็กคุณละพรสวนกันปั๊บ

แล้วเขาก็มองหน้าผมแบบเอาจริงเอาเรื่องมากเลยว่า
คุณไม่เห็นเหรอเพราะผมย้อนสอนมา
เราก็โอ้ต้องใจเย็นเดี๋ยวน้องมันเตะเอา
ไม่ได้นะครับทำให้ถูกกฎจราจรนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตท่านเองฮะ